เกี่ยวกับเมื่อวานนี้แมนยูลืมเอาถ้วยกลับเหรอ

คืออย่างนี้ตอนแรกมันก็มีประเด็นออกมา
บอกว่าหลังจากที่แข่งขันกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย

เดี๋ยวดูถ้วยอะภาพมาน้ำเลย

เขาบอกว่าถ้วยหนักยี่สิบกิโล

ด้านหลังก็จะเป็นดาวรุ่งอีกหลายๆเนี่ยนะ
เนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนรับถ้วย ค่ะ เอ็นดูตุ๊กตาอยู่นะ

เยอะมากเมื่อคืนมาคนที่กลับมาถึงหลังเที่ยงคืนกันหมด

ก็ คือ ต่อมานี่นะครับเพจเปียกบางใหญ่ไมล์เนี่ยนะครับ เขาก็เป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลนะฮะ คือมันยิ่งใหญ่ จริง
แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาด้วยเขาได้โพสต์ภาพถ้วยรางวัลพร้อมเขียนข้อความระบุว่า
ตอนแรกนะอ้าวไม่เอากลับเหรอแชมป์ถ้วยถูกวางทิ้งไว้ในห้องนักข่าว
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ส่งต่อเป็นจำนวนมาก
ต่อมาเพจเปียกบางใหญ่ไมเนี่ยก็ออกมาโพสต์ใหม่บอกว่าได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วบอกว่า
ตรงกลางอย่างนั้นเห็นไหมฮะ อ่า ซึ่งในเริ่มแรกถ้วยใบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นการฉลองชูถ้วยนะ
แต่สุดท้ายผลงานชิ้นนี้ก็ได้ทำหน้าที่ในแมตช์นั้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เป็นแมนยูนะที่เป็นเจ้าของผลงานคนไทยชิ้นนี้ เนี่ย อืม

ใช่ก็เป็นแบบเหมือนกับสนามราชมังเนี่ยน้ำหนัก

อืมนี่บอกเดี๋ยวจะส่งตามกลับไปให้ฮะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย